ดูต่อกันที่พิษโควิดต่อเนื่องกันเลยค่ะงานเลื่อนงานล้มงานพังกันเยอะเลยนะคะ
แต่คู่นี้นี่สิคะอยากรู้เหมือนกันว่าอะไรยังไงดีนะคะ
อย่างที่ทราบกันดีช่วงนี้โรคโควิด สิบเก้า เป็นที่วิตกกังวลกันอย่างมากเลยนะคะ
สำหรับทุกคนหลายงานด้วยหลายกิจกรรมยกเลิกกันไปแบบไร้กำหนดเลย
ส่วนหนุ่มกวางเอบีนอร์มอลค่ะเห็นบอกว่าอีกไม่กี่เดือนแล้วนะ
จะถึงวันวิวากับน้ำหวานซาซ่าตกลงแล้วยังไงดี
ระยะเวลาอีก อีกพักใหญ่เขาว่าอย่างนั้น
แต่ก็ไม่รู้ว่ากระแสเรื่องโควิด สิบเก้า มันจะหายทันหรือเปล่า
เจ้าตัวบอกว่าจริงก็กังวลอยู่เหมือนกัน
แต่ก็ยืนยันว่าคงไม่สามารถเลื่อนงานแต่งออกไปได้ค่ะ
ได้เลิกได้ยามมาแล้วเนาะแล้วก็จ่ายงงจ่ายเงินกันไปหมดแล้วด้วย
เขาเชื่อว่าทางตัวเองแล้วก็สถานที่จัดงาน
มีมาตรการป้องกันในระดับที่ดี
แล้วก็หวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นก่อนวันแต่งงานนะคะ
ยังยืนยันวันเหมือนเดิมเดือนเหมือนเดิมนะครับสองพฤษภาคม
ไม่เป็นไรถ้าเขามากันไม่ได้ก็เดี๋ยวแต่งกันเองก็ได้ คือ
จริงๆมันคืองานเราอะครับผม เราไม่ได้ไม่ได้จัดเพื่อคนอื่น ใช่อ่า
จัดด้วยเราเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมกับพ่อแม่เราครอบครัวเราเอง
ล่าสุดที่ไปที่โรงแรมเขาก็มีจุดแบบให้ล้างมือ
มีเจลล้างมือมีคนก็ใส่แมสกันหมดอะไรอย่างเงี้ยก็

ผมครับ ตอนนี้งานไปถึงไหนแล้วให้ยังไงเตรียมการ
ตอนนี้เหลือแค่จ่ายตังค์อย่างเดียวแล้วครับผมที่เหลือเสร็จหมดแล้วใช่ครับ

ก็เดี๋ยวจะค่อยๆไล่แจกผู้ใหญ่ไปเรื่อยๆทีละทีละบริษัท เอา
ว่าไม่เลื่อนนะคะก็หวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นอย่างที่คุณกวางเขาอยากได้
ไม่เลื่อนเหมือนกันงานนี้แล้วเขาก็ฝากบอกแขกเหลือด้วยที่จะมาร่วมงานนะคะ
ใครที่ไปประเทศที่สุ่มเสี่ยงมาก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะแสดงความยินดีผ่านไลน์เอาไม่ต้องมานะคะ
เชื่อว่าหลายท่านนะคะก็ดูแลตัวเองได้อย่างดีเยี่ยม แน่นอนนะคะใช่ แล้วค่ะ